อีกวิธีหนึ่งที่จะสร้างความสุขและสุขภาพดีให้กับเราคือการออกกำลังกาย
งานนี้นะคุณผู้ชมเขามารวมตัวกันอายุรวมเป็นหมื่นปี
โยกย้ายสายสะโพกเสริมสุขภาพดีกันค่ะ
เป็นไง เพลงนี้คุ้นนะ
เป็นแบบแนวอะไร

เดี๋ยว อันนี้ร้องหรือจมน้ำหรืออะไรอะ ดิฉันชักไม่ มั่นใจ

เคยฟังอันนั้นแต่ไม่เคยฟังแบบคุณ
ฟังจากต้นฉบับที่คุณยายเขียวหลอดทองอายุเจ็ดสิบปีคนนี้ดีกว่า
กำลังเต้นอย่างสนุกสนานโน

คนอื่นเขาก็เต้นกันอีกที่นึงใช่ไหม
คุณยายคนเดียวโชว์โซโล่เลยนะคะ

ต้องบอกอย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ความน่ารักที่เกิดขึ้นนี่นะคะ
ก็เป็นการมารวมตัวกัน

ของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายค่ะ
แต่ละคนอายุมาบวกลบคูณหารกันแล้ว
โอ้โหดิฉันว่าเฉียดหมื่นเหมือนกัน
แต่ละคนมาเขาก็ต้องแต่งกายตามธีม

ก็ยังมีการประกวดแข่งขันการเต้นเข้าจังหวะ

ยังมีการประกวดผู้สูงอายุดูแลสุขภาพดี
หรือใครชอบแบบเท่
มีการประกวดเดินแบบผู้สูงอายุ

ในการตอบคำถามจากคณะกรรมการด้วย
โอ้โห เทเทค่ะ

ไหวพริบปฏิพันธ์ความสนุกสนานนี่
โอ้โหเต็มพื้นที่เลยทีเดียวนะคะ

และรอยยิ้มให้กับผู้มาร่วมงานได้มากมายค่ะ
ถามว่ากิจกรรมนี้จัดขึ้นที่ไหนอย่างไร

ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแจง

ให้กับผู้สูงอายุของโรงเรียนสร้างสุข
ผู้สูงอายุตำบลหนองแจงค่ะ
เพราะว่าอยากจะให้ผู้สูงอายุ
ที่มีความสนใจในการดูแลตัวเองเนี่ย

ดูดูท่านนี้ นี่ขนาดรับรางวัลแล้วยังยังต้องโยกย้ายใส่สะโพกยังเต้นยังรำกันต่อ
คือเต้นทั้งงานเลยใช่ไหม ใช่ค่ะคือมีความสุขแหละ
สุขทั้งกายสุขทั้งใจจริงแล้วก็ยังได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านไป
เข้ากับหน้าร้อนด้วยพัดลมเนี่ยใช่ไหมคะมีความสุขแหละนะคะดูออก
ชอบแหละคุณยายหนูรู้ โอ้นี่ธรรมดาที่ไหนคุณชนะ
เอวดีมาก โอ้เป็นงานที่แบบว่าไม่ต้องพึ่งพายาดมเลยนะ

แต่สุขภาพแข็งแรง ดิฉันคิดถึงตัวเองตอนอายุเท่านี้เหมือนกันนะคะ
มันอาจจะเป็นบรรยากาศคล้ายกัน
ภาพในอนาคตใช่ค่ะก็ดูไว้นะคะ